โดยเฉพาะพื้นที่หมู่บ้านหมู่สามตำบลนากระตามนะครับ
ยังคงมีน้ำท่วมสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ชาวบ้านก็ต้องอพยพไปอยู่บนพื้นที่สูงร่วมกับสัตว์เลี้ยง
และบางครอบครัวก็ต้องอพยพพาลูกที่ป่วยเป็นโรคเกล็ดเลือดต่ำ
มาอาศัยอยู่ข้างสาราการประเรียนวัดหอระคัง
ติดตามเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้จากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มครับ
กระเป๋าเดินทางหนึ่งใบพร้อมด้วยสิ่งของเล็กน้อย
คือทรัพย์สินที่นางทันใจยิ่งเชิดสุข

ขณะเอาชีวิตรอดจากเหตุการณ์น้ำท่วม
ไหลบ่าเข้ามาอย่างหนักตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
ในพื้นที่หมู่ที่ สาม ตำบลนากระตามอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร
ทำให้บ้านเรือนที่อยู่อาศัยต้องถูกน้ำท่วมเสียหายไปจนหมด
นางทันใจจึงตัดสินใจนำครอบครัวทั้งแปดชีวิต
หนีออกมาจากน้ำที่กำลังท่วมหนัก
มาอาศัยข้างสาราการประเรียนภายในวัดหอระคัง
เพราะถ้าขืนอยู่ต่อไปคนในครอบครัวต้องได้รับอันตรายอย่างแน่นอน

พื้นที่หมู่ที่สามตำบลนากระตามแห่งนี้

ที่ผ่านมา ชาวบ้านต้องหนีน้ำเอาชีวิตรอดไปอยู่บนที่สูง ใครมีบ้านสองชั้น
ก็ไปอาศัยชั้นที่สองของบ้านพร้อมกับสัตว์เลี้ยง
ต่างๆ ทั้งงูและตะขาบ
และหากเดินลุยผืนน้ำก็ต้องเสี่ยงกับทางปาล์มน้ำมันที่มีหนามแหลมคมซึ่งอาจจะทิ่มแทงและบาดได้
โสพลศรีชาติ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ สาม และชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน พาทีมข่าวไทยรัฐทีวี ไปดูบ้านของตัวเองที่จมน้ำลึกประมาณ หนึ่งเมตรครึ่ง
พร้อมบอกว่าวันเกิดเหตุต้องเร่งขนของไปไว้บนบ้าน ส่วนสิ่งของที่ไม่จำเป็นก็ปล่อยทิ้งไปกับสายน้ำ และน้ำท่วมในครั้งนี้ถือว่าหนักที่สุดตั้งแต่เกิดมา
ครับแล้วก็มันจะมีมีซอกหมู่บ้านมีมีหมู่สิบเอ็ด ของนากาตาม แล้วก็วังครก แล้วก็หมู่สามที่ว่ารับพื้นที่เต็มเต็ม ครับ
อันนี้พี่ได้ออกไปสำรวจบ้านของคนอื่นบ้างไหมครับว่าได้รับความเสียหายไปขนาดไหนแล้วตอนนี้
ก็บางส่วนครับบางส่วนที่เราวิ่งช่วยเหลือนี่เราก็เราก็ดูไปด้วยเราก็ดูไปไปอย่างแล้ว
แต่ว่าหลังจากน้ำลดเราก็ถึงจะสำรวจเป็นจริงเป็นจังอีกทีนึง
สำหรับพื้นที่ในตำบลนากระตามมีชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนประมาณห้าร้อยยี่สิบหลังคาเรือน
พื้นที่ทางการเกษตรได้รับความเสียหาย เจ็ดพัน ไร่ รวมทั้งหมด เก้า หมู่บ้านจาก สิบเอ็ด หมู่บ้าน
ส่วนสถานการณ์โดยรวมทั้งอำเภอท่าแซะ ขณะนี้มีชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน สาม ตำบล ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ครัวเรือน
ประกอบไปด้วยตำบลท่าข้าม ตำบลนากระตาม และตำบลท่าแซะบางส่วน
โดยพื้นที่นี้รับน้ำมาจากอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทางคลองท่าแซะ
และรับน้ำมาจากคลองลับล่อที่มาจากเขตชายแดนไทยพม่า
สถานการณ์น้ำท่วมที่ตำบลนากระตามอำเภอท่าแซะในขณะนี้นะครับยังคงถือว่าวิกฤตอยู่
เพราะจุดที่ผมยืนอยู่นี้ยังมีระดับน้ำสูงประมาณหนึ่งเมตรครึ่ง
และบางจุดนั้นสูงประมาณสองเมตรนะครับ
ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่นั้นก็ได้แต่ตั้งความหวังรอว่าเมื่อไหร่น้ำจะลดนะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นอยู่กับพื้นที่ตอนบนของอำเภอท่าแซะ
คือทางอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคิริคัน
เพราะหากพื้นที่นั้นน้ำลดลงนะครับ
ก็หมายถึงว่าในพื้นที่ของอำเภอท่าแซะก็จะลดระดับลงเช่นกันครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ